คนในวงการบันเทิงเองบอกเลยว่างานหดงานหาย

สาวคนนี้เลยด้านหลังก็เลยขอผันตัวซะหน่อยละกัน

ซึ่งรายการแรกนะคะตอนแรกเนี่ยมีชื่อว่าอยู่กับตุ๊ดค่ะ
ก็มีคนกดเข้าไปชมแล้วนะคะกว่า สามพัน กว่าคน

ถ้ายังไงเนี่ยช่วยไปปั่นยอดวิวให้เธอหน่อยก็แล้วกันนะคะ
โดยลูกทุ่งสาวค่ะถึงขั้นลงทุนแปลงโฉมเป็นนางเอกลิเก
บุกไปร่วมสนุกกับคณะวงเทวันของลูกทุ่งหนุ่มร่วมค่ายค่ะคุณกุ้งสุธิราช
โอ้โหเกินคณะไปอีกค่ะ
เออนะคุณผู้ชมเออดีจริงนะคะ
บอกเลยว่าความบ้าความระห่ำแบบนี้สาวจ๊ะเท่านั้นนะคะ
อาจจะขนาดไหนขอดูเต็มเลยจ้า
พวกพี่หนูรอดไปใช่ไหมใช่
ของสาวจ๊ะค่ะไม่ต้องตกใจคิดว่าเธอเนี่ยจะวางไมค์หรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่จ้ะเพราะเธอบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ช่วงนี้งานโชว์ถูกยกเลิก
แต่ว่ายังต้องเลี้ยงลูกน้องในวงก็เลยต้องหาช่องทางหารายได้เพิ่มเติมค่ะ
เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะหัวหน้าเขาก็ไม่ทิ้งลูกน้องนะ
ก็ยังแบบว่ากระเสือกกระสนหาช่องทางในการหาเงิน
มามาช่วยกันแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้จ๊ะด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคนโดนเลื่อนคิวโดนยกเลิกคิว
มันกระทบกันหมดโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะคะ